ไปดูกันที่ครอบครัวฉัตรบริรักษ์กันบ้างนะคะ
บ้านนี้ค่ะน้องเล็กคนสุดท้องอย่างน้องพัฒน์นะคะ
เขาบอกว่าขอขมาลาบวชทุกคนในครอบครัว
รวมไปถึงผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงด้วยค่ะ
เพิ่งจะทำให้ครอบครัวได้ยิ้มปลื้มด้วยความภาคภูมิใจ
จากการคว้าปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์
สาขาการจัดการสื่อสารแบบบูรณาการ
จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยมาได้หมาดนะคะ
ล่าสุดนักแสดงหนุ่มพัฒน์ฉัตรบริรักษ์ค่ะ
น้องชายคนเล็กของคุณบอยปกรณ์ค่ะ
ก็เตรียมพร้อมจะทำอีกหนึ่งหน้าที่ของลูกผู้ชายไทย
ที่อยู่ใต้ร่มบวรพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ

เจ้าตัวได้นำพานเข้ากล่าวคำขอขมาลาบวชคุณแม่งามทิพย์

คุณบอยปกรณ์กับคุณหน่องธนาค่ะ
โดยมีน้องวันใหม่น้องสาวคนเล็กของบ้าน
ก็นั่งเป็นกำลังใจอยู่ข้างค่ะ
บรรยากาศในบ้านก็ดูเต็มไปด้วยความตื้นตันนะคะ
แล้วก็อบอุ่นอย่างมากค่ะ ค่ะ ที่พัดบวชครั้งเนี้ย จริงๆก็ เป็นความตั้งใจที่จะบวช ให้แม่ให้จริงๆก็อยากให้ทุกคนในบ้านแหละ อยากให้ มันเป็น
โดยพัฒน์เองก็มีกำหนดจะเข้าพิธีอุปสมบท

ที่วัดปฐุมวนารามราชวรวิหารนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็เพิ่งจะจบปริญญาตรีมาหมาดด้วยนะคะ

ก็บวชเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วยนะคะ